คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วมหน่อยนะฮะ
ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับอ่วมเลยนะครับ
สามอำเภออำเภอหล่มศักดิ์อำเภอหล่มเก่าอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะครับ
รอบนี้กระแสน้ำไหลแรงแล้วก็ท่วมสูงนะครับ
ฝนตกลงต่อเนื่องครับในพื้นที่เพชรบูรณ์นะครับ
น้ำท่วมที่อำเภอลมเก่าอำเภอลมศักดิ์อำเภอเมืองครับ
อันนี้ของวันนี้เลยนะเก้าตุลาคม ที่อำเภอลมเก่าครับ
น้ำป่าไหลเข้าท่วมบ้านพื้นที่การเกษตร
ในตะบนตาดกลอยหมู่สิบหมู่ห้าหมู่หกหมู่เก้า
ติดริมแม่น้ำป่าศักดิ์นะครับ

กระแสน้ำนั้นไหลเชี่ยวนะฮะแรงด้วย
ขณะที่ตัวเทศบาลเมืองเพชรบูรณ์ครับ
บริเวณถนนเส้นหน้าโรงเรียนประสิทธิ์เกิดน้ำท่วมขังนะครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลนั้นก็เอาเครื่องสูบน้ำ
ติดตั้งในการเร่งระบายน้ำ
นอกจากนี้ครับในพื้นที่ตำบลน้ำร้อนอำเภอเมืองเพชรบูรณ์นั้น
น้ำป่านะครับไหลเข้าท่วมบ้าน
เดือดร้อนกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนครับ
พื้นที่การเกษตรเสียหายเป็นพันไร่นะฮะ
น้ำท่วมสูงเนี่ยมากสุดห้าสิบเซนครับ

ขณะที่อำเภอหล่มศักดิ์ครับมีมวลน้ำก้อนใหม่จากอำเภอลมเก่า

แม่น้ำป่าศักดิ์ในตำบลตานเดี่ยวจมน้ำอีกรอบ
ครั้งนี้สูงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตร
อีกจุดครับสี่แยกร่องไผ่ครับ
น้ำไหลข้ามถนนระดับน้ำสูง ยี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรไหลเชี่ยวนะครับ
รถสัญจรนั้นโอ้ใช้ความระวังครับรถขนาดเล็กนั้นไม่แนะนำให้ผ่าน
เพราะอาจจะเกิดอันตรายนายกเทศมนตรีตะมนตานเดี่ยวครับ
บอกว่าสถานการณ์ตอนนี้น้ำสูงขึ้นต่อเนื่องนะฮะ
โดยเฉพาะตะบนตานเดี่ยวนั้นน้ำล้นนะฮะบริเวณคานดินนะครับ
โอ้โหตอนนี้สถานการณ์หนักจริง
ก็เนื่องจากมวลน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยแบบนี้ครับ
อาจจะต้องใช้เวลาสักประมาณ สองสาม วันน้ำจึงจะลดนะฮะ
ชาวบ้านเจ็ดร้อยกว่าครัวเรือนได้รับผลกระทบ
ตอนนี้ทุกฝ่ายครับระดมกำลังกันเข้าช่วยเหลือนะฮะกู้ภัยทหารตำรวจ
ครองนะครับ ค่ะปลายฝนปีนี้นี่ยังมีพื้นที่ที่น้ำท่วมหนักอยู่นะคะ ครับ